ไปสูดโอโซนกันที่ริมแม่น้ำประแส
เพราะว่าที่นี่เขาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะ
รวมทั้งเป็นสถานศึกษาเกี่ยวกับระบบนิเวศวิทยาอีกด้วย
ตามคุณวัชรีดวงใสไปชมกันเลยค่ะ
อรุณสวัสดิ์เช้าวันสดใสค่ะ
วันนี้พาคุณผู้ชมมาชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สะพานประแสสิน
เป็นสะพานข้ามแม่น้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
มองไปข้างล่างเห็นทัศนียภาพสองฝั่ง ทั้งทะเลและชุมชน
สะพานแห่งนี้มีความยาวประมาณ สอง กิโลเมตร
ที่นี่ สุข สงบ และน่าอยู่ค่ะ
ปากน้ำประแสเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ด้วยธรรมชาติ
มีแหล่งทรัพยากรป่าชายเลนที่อุดมด้วยสัตว์น้ำและพันไม้หลากหลายชนิด
ป่าสีเหลืองอมเขียวทำให้ทางเดินศึกษาธรรมชาติกว่า สอง กิโลเมตร น่าสนใจ
การรักษาและการอนุรักษ์ที่ดี ทำให้ที่นี่ถ่ายภาพยังไงก็สวย ประทับใจแน่นอน
ฝั่งชายทะเลประแสเพิ่งเริ่มมีการนำต้นกล้ามาปลูก
บรรยากาศตอนเช้าแบบนี้ มองแสงแดดจากดวงอาทิตย์กระทบกับน้ำทะเล สวยงามจริงๆค่ะ
ชัยรัฐเอื้อตระกูลนายกเทศมนตรี
ตำบลปากน้ำประแส มีแนวคิดว่าที่ผ่านมา
เคยใช้ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งจำนวนมาก
จึงอยากทำอะไรเพื่อชดเชยสิ่งที่สูญเสียไปให้กลับมา
จึงมีนโยบายให้จัดทำโครงการปลูกป่าชายเลน เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ต้น
และพัฒนาป่าชายเลนผืนนี้ เป็นป่าชายเลนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัด
มีเนื้อที่ประมาณ หกพัน ไร่ เปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
และศึกษาเรียนรู้ควบคู่กันไปตั้งแต่ปี สองพัน
โดยสร้างสะพานไม้ทอดยาวเดินศึกษาธรรมชาติ
ริมสองข้างทางก็เต็มไปด้วยพืชพันธุ์หลากหลายชนิด
ทั้งต้นสแหมลำพูน โกงกาง โปรงแดงและโปรงทอง
เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยแหล่งลบภัยและเป็นแหล่งอนุบาลของสัตว์น้ำ
เช่นกุ้งหอยปูสแมและปูกล้ามดาบ
ถ้าจะเรียกว่าประตูทะลุมิติก็ไม่น่าผิดค่ะ
เพราะเมื่อเดินข้ามสะพานนี้ไปแล้ว
จะพบกับมิติที่แตกต่างจากข้างนอกเลยค่ะ
สะพานไม้ได้ทอดยาวลัดเลาะมาที่ป่าโกงกางแห่งนี้นะคะ
อีก สองร้อย เมตร ก็จะถึงจุดไฮไลท์ที่เขาเรียกว่าทุ่งโปรงทองค่ะ
ส่วนด้านล่างสะพานค่ะก็เป็นที่อนุบาลสัตว์น้ำที่อาศัยตามป่าชายเลนค่ะ

ต้นโปรงที่ขึ้นอยู่หนาแน่นเต็มพื้นที่ค่ะ
ใบสีเขียวอ่อนผสมกับสีเหลืองค่ะ
ทำให้ที่ตรงนี้สวยงามมากทีเดียวค่ะ
มองไปด้านล่างแทบจะไม่เห็นพื้นดินเลยค่ะ
โปรงเหล่านี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
เมื่อใบถูกแสงแดดจะสะท้อนให้เห็นเป็นสีทองอาราม
เต็มสะพรั่งทั่วท้องทุ่ง
จุดนี้สามารถมองเห็นวิวได้รอบทิศ
เสมือนถูกโอบล้อมด้วยทุ่งสีเหลืองทอง
ตัดกับสีน้ำตาลอ่อนของสะพานไม้
ที่สร้างให้ทอดยาวไปยังสารเจ้าพ่อสมผู้
หรือเจ้าพ่องูใหญ่ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษา
และคุ้มครองชาวบ้านระแวกนี้
ระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตร
ที่เดินชมสะพานแห่งนี้ดูสั้นลงทันทีค่ะ
เพราะมัวแต่ชมความสวยงามของสองข้างทาง
ริมสะพานไม้ที่ทอดยาว
ทำให้เพลิดเพลินจนลืมดูเวลา

ยังคงมีทรัพยากรธรรมชาติที่งดงาม
แบบไม่ต้องปรุงแต่งสีสันอะไรให้มากมาย วัชรีดวงใส